วันนี้วันคล้ายวันเกิดอายุครบสิบแปดปี
ไปดูภาพบรรยากาศเมื่อช่วงเช้ากันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ

น้องกระต่ายและครูภัยบูลแสงเดือนสามีค่ะ
ร่วมกันตื่นมาตักบาททำบุญ
เพื่อความเป็นสิริมงคลกันในวันคล้ายวันเกิดของน้องนะคะ

ครูภัยบูลหรือว่าสามีสุดที่รักหน่อยนะคะหวานหยดอยู่เหมือนกันครูภัยบูลเขาโพสต์ข้อความอวยพรภรรยาบอกว่า
สิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาสุขภาพกายใจแข็งแรง
เป็นที่รักของแฟนเพลงตลอดไปนะครับคนเก่ง
ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างขอบคุณที่หัวใจเธอเข้มแข็ง

ก่อนจะลงท้ายด้วยว่าสุขนิรันดิ์นะครับ
เห็นแบบนี้แฟนเพลงเขาก็มาร่วมส่งข้อความโวยพรวันเกิด
น้องกระต่ายกันเยอะเลยนะคุณผู้ชมนะ
แต่ว่าในช่วงสายวันนี้จริงแล้วทางด้านครูภัยบูล
เขาต้องเดินทางไปขึ้นศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเลยค่ะ
เพื่อฟังคำตัดสินคดีที่คุณเอ๋มิรานี้นะคะ
ภรรยาเนี่ยฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูแล้วก็เพิกถอนการเลี้ยงดูบุตรค่ะ
ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดเราสอบถามจากทนายความของคุณเอมิรานะคะ
ให้ข้อมูลมาบอกว่าเอ๊ะทางของครูภัยบูลเนี่ย
ไม่ได้มาด้วยตัวเองนะคะส่งทนายความส่วนตัวมานั่นเองนะคะ

บันเทิงไทยรัฐวันพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ
ก็ต้องดูกันเพราะว่าคดีความก็เป็นข่าวใหญ่อยู่